ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องวุ่นของวัยรุ่นระยองเขาว่าแบบนี้ค่ะ
คือมีแก๊งวัยรุ่นแก๊งนึงนั่งดื่มเหล้ามืนเมากันอยู่
สักพักมีชายเร่ร่อนสูงวัยเดินผ่าน
เท่านั้นแหละค่ะวิ่งไปรุมกระทืบเขาเฉยจนเขาล้มฟุบบาดเจ็บไปเลยนะคะ
นี่ค่ะคือเป็นเหตุการณ์ที่เพจเฟซบุ๊คอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาเรื่องราวมาแชร์เอาไว้นะคะ
คนถูกทำร้ายเป็นชายเร่ร่อนอายุมากแล้วค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายแบบไม่มีทางสู้นะคะ
บอกว่าทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบ

คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปที่มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่เขาเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยชายเร่ร่อนสูงวัยคนที่โดนทำร้าย
กลายเป็นว่าถูกกลุ่มทำร้ายไปหาเรื่องซ้ำเติมกันอีกค่ะ
วิทย์จะเป็นแบบว่าวางมวยซ้ำวางมวยไปอีกอะนะคะ
เพจเฟซบุ๊คอีซ้อขยี้ข่าวสองเขียนข้อความประกอบคลิปเอาไว้บอกว่า
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นระยองวงเล็บอีกแล้ว
นั่งจับกลุ่มกินเหล้าอยู่ริมหาดเห็นลุงที่เป็นคนเร่ร่อนเดินผ่านก็วิ่งเข้าไปรุมกระทืบแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยจนเขาล้มฟุบนอนกองกับพื้น
พอวัยรุ่นอีกกลุ่มเห็นจะเข้าไปช่วยลุงเอ้าโดนตามเข้าไปหาเรื่องซ้ำอีก
เรื่องนี้ชาวเน็ตประนามยับเลยนะคะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะ
บอกโอ้โหเป็นนักเลงแบบไหนเก่งแต่คนแก่นี่เก่งจริงหรือเปล่า

ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับนายวัชรินขาวสุขเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมา
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนี้แหละค่ะเขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ยมาเที่ยววันลอยกระทงที่ริมหาดแสงจันทร์สุชาดาที่ระยองกันสามคน
เห็นคุณลุงชายเร่ร่อนเดินมาที่หน้ารถแล้วถูกวัยรุ่นที่มีอาการมืนเมาเนี่ย
กระชากคอเสื้อลากลุงแกไปเตะไปต่อยจนล้ม
แล้วกระทืบเข้าที่หน้าจนคุณลุงเนี่ยแผลแบบคิ้วแตกหัวแตกไปเลยอะค่ะ
เขาก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเพื่อรักษา
แต่ยังไม่ได้แจ้งความคือวันนั้นเนี่ยวันลอยกระทงไงคะ
มันไม่รู้ยังไงเนอะลอยกระทงแทนที่จะแบบเอออิ่มอกอิ่มใจกันเหมือนวันปล่อยผียังไงไม่รู้อะ
เขาบอกมีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังลั่นไปหมดเลย
คนแถวนั้นบอกโอ๊ยไม่อยากจะพูดเยอะมาดูกันเองไหมล่ะ
พูดมากเดี๋ยวก็ซวยอีกว่าอย่างนี้เลยนะชาวบ้านอะ
เขาบอกเวลาดึกไม่มีใครกล้าออกมาหรอกไม่รู้จะโดนอะไรเข้าไปบ้าง
แม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างที่ขายมานานหลายปีก็บอกว่า
เออก็ยังไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่ก็มีเหตุทะเลาะวิวาสอยู่บ้างนั่นแหละ
มันก็จะชอบมีวัยรุ่นคึกขนองถือมีดถือปืนเดินกันตามสบายใจเฉิบเลย
แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงแล้วนะเพราะมีสายตรวจมาตรวจวันละสองครั้งสามครั้ง

เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดกว่าเมื่อก่อนเยอะไง
คือเขาก็ลงมาตรวจมาอะไรปกติอย่างนี้
เด็กวัยรุ่นเขาก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
คือเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีใครไปแจ้งความเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูอาการของคุณลุงที่เป็นชายเร่ร่อนก่อน

ใช่ค่ะแต่คลิปก็คงจะพอดูว่า
ถ้าคนคนในพื้นที่ก็น่าจะรู้พอทราบ
ว่าเป็นใครบ้างนะคะส่วนเรื่องนี้